ไปดูเรื่องนี้ครับสิบตำรวจโทยิงกรศาสินะฮะ
คือล่าสุดตำรวจสันติบาลทนแรงเสียดทานไม่ไหวผมกล้าพูดเลยว่าใช้คำนี้ได้เลย
ทนแรงเสียดทานไม่ไหวแล้วต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายกับทางราชการและรูปคดีได้
ขณะที่สวธานีก็ออกมาบอกแล้วนะนะครับว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เอามาดูมาดูพลตำรวจตรีอุดรวงชื่นครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งลงนามในคำสั่งให้
สิบตำรวจโทยิงกรสสิบัวแย้มออกจากราชการไว้ก่อน
หลังจากพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีครับ
มีพยานมีหลักฐานเพียงพอในการแจ้งข้อกล่าวหา
เรื่องค้ามนุษย์ครับ ค้ามนุษย์เรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมนะ
โทษหนักนะเรื่องค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานหรือบริการ
ประทุษร้ายต่อร่างกายและจิตใจที่บ้านในจังหวัดราชบุรี
ระหว่างวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จนถึงสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถือเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรงจึงให้ออกจากราชการไว้ก่อน
หากอยู่ในหน้าที่ราชการอาจเกิดความเสียหายต่อการพิจารณาคดี
เอาล่ะเอาล่ะอันนั้นก็คือเรื่องของคุณกรศศิ
มาที่คุณธานีอ่อนละเอียดสมาชิกวุฒิสภาบ้างอะคุณผู้ชมนะครับ
ท่านส่งเอกสารชี้แจงว่า ท่านได้ประกอบวิชาชีพ
ทนายความมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
สถานะของท่านสถานภาพของท่านนั้นโสดนะ
อย่าร้างมาเกือบสามสิบปีแล้ว
ยอมรับว่าเคยรู้จักแล้วก็เคยสนิทสนมกับสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ

และเพิ่งทราบจากสื่อว่าปัจจุบันสิบตำรวจโทยิงกรศศิ
คบหากับผู้ชายที่ปรากฏเป็นข่าว
ท่านบอกว่าสื่อสื่อจ๊ะสื่อสื่อจ๊ะสื่อจ๋า
สื่อควรคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ
และคำนึงถึงเส้นแบ่งไม่ก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวของบุคคลเกินกว่าเหตุ
ท่านว่าแบบนั้นคุณผู้ชมว่ายังไงครับ
ผมไม่แสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
ส่วนที่กล่าวอ้างบอกว่าเขาเนี่ยคือตัวสวธานีเนี่ย
ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหายต่อ
หลายสถาบันหลายองค์กร
และเขาต้องเข้ากระบวนการตรวจสอบจริยธรรมของวุฒิสภา
และคณะกรรมธิการปปชเขาบอกว่าพร้อมนะพร้อมมาก
ที่จะแสดงข้อเท็จจริงต่อกระบวนการตรวจสอบ

ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบตามข้อกล่าวหา
หน่วยงานล้วนมีระเบียบข้อบังคับในการแต่งตั้งในการโยกย้าย
ขณะนี้ท่านบอกว่าใครที่เข้าไปวิจารณ์นะครับ

ท่านบอกว่าทีมงานได้ติดตามโพสต์ทุกโพสต์

เพื่อดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไป
นั่นแปลว่าเขาจะฟ้องนั่นแหละนะ
เกิดความเสียหายต่อตัวท่านสวธานีท่านจะฟ้องนะ
ขณะที่คณะกรรมธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะ
แล้วก็คณะกรรมการขอไปฮะคณะกรรมธิการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ได้เข้าตรวจสอบเส้นทาง นะฮะการฝาก
การฝากสิบตำรวจโทยิงกรศศิเป็นตำรวจนะฮะ
แล้วให้ไปช่วยราชการกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ส่อไปในทางมิชอบหรือไม่จนนำไปสู่เหตุทำร้ายร่างกาย
คือหนึ่งเขาที่ตั้งข้อสงสัยกันไม่ได้กล่าวหานะ
ไปทำงานจริงหรือเปล่า ได้ไปปฏิบัติหน้าที่มาก
เขาสงสัยกันนะนะครับให้คนเขาสงสัยได้นะครับไอ้เรื่องแบบนี้

แล้วก็อดีตกรรมธิการการกฎหมายสนชด้วย
ซึ่งปรากฏชื่อบนป้ายที่วัดน่ะ

พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณ

เป็นที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายสนช.
โอ้โหแล้วจะสอบถึงนี่เลยเหรอ
สอบถึงพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ

กรรมธิการการกฎหมายสนชด้วยในขณะนั้น

จะมีการเชิญบุคคลมาชี้แจงกว่า ยี่สิบ คนโดย แปด กันยายน

เชิญสิบตำรวจโทยิงขอไปฮะ
ตรีหญิงทหารรับใช้

คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยมาให้ปากคำก่อนฮะ
เดี๋ยวจับตาดูครับแปดกันยายนครับ
รอดูนะคะรอดูนะ